การแถลงสรุปสำนวนคดีในครั้งนี้
ตำรวจเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกคนด้วยกัน
และจากการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็คลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
พบว่ามีคนประมาททำให้คุณตังโมนั้นเสียชีวิต
อย่างที่นำเรียนไปครับเที่ยงครึ่งตรงเป๊ะนะฮะ
ที่กองประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับ
พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน
แล้วก็คณะทำงานชุดคลี่คลายคดีนะครับ
แถลงร่วมกันใช้เวลาแถลงไปหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีฮะ
สำหรับพยานหลักฐานในคดีนี้ประกอบด้วยพยานบุคคล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน
พยานที่ติดต่อกับผู้ที่อยู่บนเรือ ยี่สิบหก คน
พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องอื่นหกสิบสองคน
พยานผู้เชี่ยวชาญ สิบหก คน และพยานเจ้าหน้าที่ ยี่สิบ คน
เอกสารพยานวัตถุสามร้อยสามสิบห้ารายการพยานเอกสารนะครับสี่สิบเจ็ดฉบับ
พยานวัตถุ สองร้อย คลิปสำนวนการสอบสอบสวนรวม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แผ่น

ทีมสืบสวนสอบสวนได้รวมพยานหลักฐาน
ทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมและลักษณะทางกายภาพที่เกิดเหตุ
โดยเปิดคลิปบางส่วนนะครับคลายความสงสัยความยาว ยี่สิบห้า นาที
แบ่งเป็นสี่ส่วนครับคือพฤติการเกิดเหตุ
ไทม์ไลน์ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
รวมถึงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และสภาพของบาดแผล
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกราฟิกไป
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ สี่ทุ่มครึ่ง
เกิดเหตุคุณตังโมตกเรือใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ทุ่มครับตำรวจรับแจ้งเหตุมีการระดมกำลังกันค้นหาแต่ไม่พบ
ไม่พบนะฮะแล้วคนบนเรือก็ไม่มาแสดงตัวกับพนักงานสอบสวน
นาฬิกาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจเรือพบแก้ววายใบเดียว
สอดคล้องกับจำนวนคนบนเรือที่มีหกคน
ระหว่างตำรวจค้นเรือนะครับมีที่ปรึกษาของกลุ่มคนบนเรือ
แจ้งว่าทั้งห้าคนจะเข้าพบพนักงานสอบสวนในเวลา สิบห้านาฬิกา
แต่ไม่มาพบตามนัดจนเวลา สิบแปดนาฬิกา นายปอติดต่อตำรวจ
กระทั่ง ยี่สิบนาฬิกาทั้งห้าคนก็เข้าพบพนักงานสอบสวน
กุมภาพันธ์ครับบ่ายโมงตรง
พบร่างของคุณแตงโมห่างจากท่าเรือพิบูรสงครามไปสองร้อยสามสิบห้าเมตร
ลักษณะบาดแผลการเสียชีวิตเป็นการตายผิดธรรมชาติ
เนื่องจากพฤติกรรมคนบนเรือนั้นไม่มาแสดงตัวให้ข้อมูลทันทีหลังเกิดเหตุ
จนตำรวจไปพบเรือเองจึงโทรมาแจ้ง
หลักฐานเบื้องต้นมีเงื่อนงำจึงต้องสอบสวนอย่างละเอียด
ไปดูไทม์ไลน์ของคนบนเรือกันบ้างครับ
ตำรวจอ้างอิงจากหลักฐานภาพถ่ายแชทสนทนา
เฉพาะที่เกี่ยวกับคดีนะคุณผู้ชมนะ
กลุ่มคนบนเรือติดต่อกันตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เวลาแปดนาฬิกา
ปอทักแชทไปหากระติกพูดคุยกันในฐานะเพื่อนเก่า
ชวนไปล่องเรือจากนั้นสิบเก้านาฬิกากระติก
ชวนคุณแตงโมและชวนเพื่อนอีกสามคนมีใครบ้าง

กระทั่ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ทั้งหมดมาตามนัดหมาย
สำหรับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีการตรวจเรือลำที่เกิดเหตุ
แต่ห้องน้ำของเรือเนี่ยมีการเอาของไปเก็บไว้เต็มห้อง
และการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือนั้นไม่พบคราบเลือดครับ
ขณะที่มีข้อพิรุษทำไมมีแก้ววายใบเดียว
เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบโดยรอบไปเจอกระติกสีดำคุณผู้ชม
กระติกสีดำอยู่ที่อู่เรือเปิดดูข้างในมีแก้วฮะ
มีแก้วหลายใบเลย ซึ่งยืนยันได้ว่าเรือลำนี้แหละ
เป็นเรือลำเดียวกับที่ใช้ในวันเกิดเหตุครับ
ตำรวจดำเนินคดีหกคนใครบ้างยังไงบ้าง
ตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอนะครับกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นผู้ควบคุมเรือ
โดยไม่มีประกาศนียบัตรทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงในแม่น้ำ
แจ้งความเท็จไม่ติดชื่อที่หัวเรือใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ
ภัยบูลตรีกาญจนานันต์โรเบิร์ตกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและเป็นผู้ควบคุมเรือ
โดยไม่มีประกาศนียบัตรใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ
ทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงในแม่น้ำนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
แซนกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สี่ นิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือว่าจ๊อบ ช่วยผู้อื่นไม่ต้องรับโทษ
หรือรับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น
แล้วก็ทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงในแม่น้ำอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติก
ช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงและแจ้งความเท็จ
แล้วอีกคนใครอะ อีกคนใครอะ ในพีม ธรรมศรีทะ ศรีนะฮะหรือเอ็ม
คนนี้ชื่อเอ็ม ช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
แจ้งข้อความอันเป็นเท็จตำรวจมีความเห็น
สั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกรายครับคุณผู้ชมครับ